คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่มันแหมมันเห็นแล้วมันก็เศร้าใจสลดใจ
คือจริงแล้วที่สมุทรประการจะมียายกับหลานเขาอยู่ด้วยกัน

จู่เนี่ยยายเอาหลานไปฝากเพื่อนบ้านดูแลให้หน่อย
เพื่อนบ้านก็เห็นว่าเออก็ไม่เป็นไรก็ดูแล
แต่สิบวันคุณยายไม่ยอมมารับหลานกลับไป
ก็สงสัยแล้วเพิ่งมารู้ว่ายายติดโควิด
ก็เลยหายไปเพื่อนบ้านก็อ้าวแล้วยายเป็นแล้วหลานจะไม่เป็นเหรอ
เพื่อนบ้านก็เลยไม่กล้าเข้าไปใกล้กับเด็กคนนี้
ก็เลยขอให้เจ้าที่ไปตรวจให้หน่อย
สุดท้ายเด็กก็ติดโควิดไปด้วย
แล้วยืนมอมแมมคนเดียวเพื่อนบ้านไม่กล้าจับเพราะกลัวติดโควิดเหมือนกัน
ไปดูสภาพน้องหน่อยฮะ
โควิดแล้วก็คุณยายต้อง ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับตอนนี้ก็เลย ให้น้องนะครับปล่อยน้องทิ้งไว้ที่ร้านขายไม้นะครับอายุสองขวบเป็นเด็กผู้หญิง นะครับอาการก็มีอาการคือติดเชื้อโควิดนะครับแต่ก็ยังไม่มีอาการอะไรนะครับแข็งแรงดี นะก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับมอมแมมเพราะว่าไม่มีใคร

โอเคล่ะมีเพื่อนบ้านคอยดูแลห่าง
แต่สภาพคือมันเป็นเพลิงขายไม้เก่าริมทาง
ทุกคนก็ทำมาหากินแล้วและเด็กคนนี้เขาก็อยู่กันแบบ

ยืนดูดนมอยู่คนเดียวเนี่ยฮะคุณผู้ชม

ก็เลยไม่ได้เข้าใกล้น้องสักเท่าไหร่นะฮะ
เพราะว่าย้อนกลับไปคือคุณยายเอาน้องไปฝากนะฮะ
แล้วมาทราบที่หลังว่ายายติดโควิดไปนะฮะ
อันนี้คือร้านขายไม้เก่าริมถนนสายกิ่งแก้วบางพีที่อำเภอบางพลีสมุทรปราการครับ
รับตัวน้องออมไปส่งโรงพยาบาลสนามของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ธนบุรี
เจ้าของร้านบอกว่าก็ยายเนี่ยเอาน้องมาฝากเอาไว้ให้ช่วยดูแล
ยายไม่ได้บอกอะไรเลยแล้วยายก็หายไปสิบวัน
ทางร้านก็สงสัยว่าถ้ายายหายไปไหนทำไมไม่ยอมกลับมารับน้องไป ค่ะ
จนมารู้ว่าอ๋อที่ยายหายไปเพราะยายติดโควิด ไปรักษา
แล้วยายก็ไม่ได้มีโทรศัพท์ติดต่อก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกัน
สุดท้ายคนที่รับเลี้ยงก็คือก็กลัวว่าน้องเป็นโควิดหรือเปล่า
ก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสุดท้ายน้องติดจริง
ก็เลยต้องพากันไปโรงพยาบาลสนามแล้วดูสภาพน้องดิไม่ได้รู้อีโน่อีเหน่คือ
สุดท้ายก็พาไปอยู่ในโรงพยาบาลสนามที่เดียวกันกับคุณยายนั่นแหละครับ
ค่ะนะฮะเดี๋ยวคงไปเจอคุณยายแหละน้องก็เดินเนี่ยฮะ
สภาพแบบนี้นี่คนก็พากันไปส่ง
ก็คนที่ไปส่งก็คงต้องตรวจอยู่เหมือนกันแหละ
แต่ถือว่าใจดีมากเลยนะคะนั่งไปเป็นเพื่อนน้องอย่างนี้ด้วย
สุดท้ายทุกคนที่ไปก็ต้องตรวจเหมือนกันเพราะว่าก็อาจจะเป็นผู้ใกล้ชิดสัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงไป

จากสมุทรประการไปที่นนทบุรี
บ้านนี้ติดโควิดสิบเอ็ดคน
ในบ้านนะฮะในซอยประเสริฐอิสลามตำบลบางตลาดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
อาสากู้ภัยก็เข้าไปช่วยตรวจสอบอาการ
ในบ้านนี้สิบเอ็ดคนผู้ใหญ่แปดเด็กสามติดเชื้อทั้งหมดแล้ว
แต่อาการยังไม่ได้รุนแรงรุนแรงมากนะฮะส่วนใหญ่ก็ท้องเสียถ่ายเหลวแล้วก็มีไข้สูง
แต่มีสองคนน่าห่วงคือผู้สูงอายุคุณตาอายุแปดสิบ
และท่านมีโรคประจำตัวเป็นโรคปอดอันนี้โรคปอดเป็นโรคเสี่ยงสูงมากกับเรื่องของโควิด
เพราะโควิดมันจะทำลายปอดเนอะตอนนี้ก็หายใจหอบเหนื่อย
แล้วก็มีเด็กชายอายุแปดขวบตอนนี้เริ่มหายใจหอบเหนื่อยเช่นเดียวกัน
นะครับก็ต้องให้ยาลดไข้ไปก่อนแนะนำการดูแลตัวเองให้ที่บ้านไปก่อน
ยังไม่ได้ไปรับตัวไปที่โรงพยาบาลเพราะยังหาเตียงไม่ได้นะฮะ
ทางนี้ชาวบ้านบอกว่าในซอยนี้ ย้ำนะในซอยนี้มีคนติดโควิดไปแล้วยี่สิบกว่าคน
บางคนมารับไปโรงพยาบาลสนามแล้วแต่บางคนก็ยังอยู่ในบ้าน
ตอนนี้ชาวบ้านที่เหลือก็กลัวว่าโควิดมันจะกระจายไปทั้งซอย
อยากจะให้ไปคัดกรองตรวจซะนะฮะแล้วก็แยกคนป่วยกับคนไม่ป่วยออกไปจากกันซะ
ก่อนที่จะป่วยไปทั้งหมดแล้วมันจะวุ่นวายไปมากกว่านี้
เด็กเล็กเด็กน้อยผู้ใหญ่อยู่กันหมดครบ